คุณยิ่งชีพก็คือเป็นอันชัดเจนแล้วนะคะว่าร่างของ ประชาชน ไม่ผ่านนะ
เรียนใช้ภาษาชาวบ้านแบบนี้ก็คือก็คือไม่ผ่านการรับหลักการนะคะ

ซึ่งได้มีการคุยกันไว้ก่อนอยู่แล้วถูกไหมคะ
คือมันวิเคราะห์ได้อยู่แล้วว่าคือคงไม่ผ่านแน่
วิเคราะห์ได้อยู่แล้วว่าผ่านยากครับแต่ไม่ได้คุยอะไรกันไว้ก่อนครับ
แต่ทีนี้ในในส่วนของรายละเอียดค่ะคือส่วนของรายละเอียดที่เคยวิเคราะห์กันเอาไว้เนี่ย
คาดว่าจะไปติดตรงสวหรือคิดว่าก็คงเป็นเสียงที่มันไม่ผ่านกึ่งหนึ่งอยู่แล้วด้วยคะ
ก็คิดว่าทั้งคู่และจริงๆก็ไม่แน่ใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ยังรอดูท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาอยู่นะครับ
แล้วก็ในระหว่างการอภิปรายเนี่ยชาติไทยพัฒนาไม่ได้อภิปรายเลยนะครับ
เราก็ยืนยันว่ารัฐมนูลฉบับปัจจุบันรวมทั้งรัฐธรรมนูญทุกฉบับในอดีต
ตั้งแต่ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญมาเยอะที่สุดเนี่ย
ไม่เคยมีรัฐธรรมนูญฉบับไหนห้ามแก้ไขในบางหมวดบางมาตราเป็นการเฉพาะนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรที่จะไปเสนอห้ามแบบนั้น
ดังนั้นก็ ก็ อธิบายไปแบบนี้แล้วครับผมส่วนเขาก็ตัดสินใจงดออกเสียง

ที่คุณยิ่งชีพบอกเนี่ยนะคะคือว่าถ้าสมมุติเอาเฉพาะในรายละเอียดของเนื้อหา
มันก็จะไปติดอยู่ตรงที่ข้อสงสัยว่าทำไมถึงไม่กำหนดว่าจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง
ซึ่งคุณยิ่งชีพก็อธิบายกับดิฉันเมื่อสักครู่นี้ความหมายก็คือว่า
ที่ผ่านมารัฐมนูลฉบับอื่นก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้มีการกำหนดแบบนี้ไว้

ถ้าเราไปกำหนดเนี่ยผมคิดว่าเราจะมีปัญหามากกว่า
ว่าทำไมเราถึงคิดอะไรแบบนั้นมันต้องอธิบายเยอะกว่ามากนะครับ
สสรในอดีตประเทศไทยมีสสรมา สามสี่ ชุดนะครับ
ทั้งจากกระบวนการของคณะรัฐประหารแล้วก็กระบวนการในปี สี่สิบ
ก็ไม่เคยมีฉบับไหนที่ห้ามแก้ไขในบางหมวด
ถ้าอยู่ดีเราไปเสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่ง
แล้วบอกว่าห้ามแก้ไขในบางหมวดผมคิดว่ามันมีปัญหาแน่นอนนะครับ
มีวันนี้เนี่ยธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองครับ ค่ะคุณยิ่งชีพวันนี้ตอนที่นั่งฟังอยู่เนี่ยนะคะ
ในการขานของแต่ละท่านว่ารับไม่รับหรือว่างดออกเสียงเนี่ยมี
มีของท่านไหนหรือมีของกลุ่มไหนคำว่ากลุ่มไหนคือหมายถึงว่าคนกลุ่มไหน
ที่แบบรู้สึกว่า อาจจะผิดไปจากคาดการณ์บ้างไหมคะ
ก็ไม่ถึงกับผิดจากคาดการณ์คือคาดว่าสุดท้ายจะมีอยู่แล้ว
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นใครบ้างก็คือสวหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเองที่ลงมติรับนะครับ
ซึ่งเท่าที่ทราบตอนนี้ก็มีสวอย่างน้อยสามคนที่รับหลักการในร่างที่ประชาชนเสนอเข้าไปด้วย
แต่ว่าเป็นชื่อที่เกรงไว้ได้อยู่แล้วไหมคะ

ไม่ทราบเลยไม่ทราบเลยครับ ค่ะ
คุณยิ่งชีพเอ่อคุณยิ่งชีพไม่ใช่แกน นำ ของ จริงๆ ท่านที่
ท่านที่ออกมาอภิปราย
ลุกขึ้นมาอภิปรายแล้วก็ให้เหตุผลต่างๆนานา

สิ่งที่ท่านตั้งคำถามมาเราก็ตอบคำถามได้ทุกอย่าง
แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ยังค้างคาใจกันอยู่

แต่หลายท่านที่ไม่ได้อภิปรายเลยเนี่ย
อันนี้น่าสนใจมากกว่าว่าท่านคิดอะไรในใจ

ค่ะคุณยิ่งชีพฉันไม่ได้ไม่ได้ถาม

คนนอกสภาคงคาดหวังพอสมควร
แล้วก็บางคนก็มองว่าอาจจะเป็นการลดทอนความ
ความดุดันของการเคลื่อนไหวนอกสภาได้

คุณยิ่งชีพคาดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างบนท้องถนน

ก็ไม่ได้มีร่างฉบับที่เพิ่งตกไป
ฉบับเดียวนะครับแต่ว่าก็ยังมีวิธีการอื่นๆอีกมากมายซึ่งมันก็คงจะต้องดำเนินไปพร้อมๆกันอีกหลายรูปแบบครับ
มีการคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนที่ไอลอไปตั้งโต๊ะเหมือนกับคือเวลามีการชุมนุมก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา
ไอลอก็จะไปตั้งโต๊ะนะคะแล้วก็ให้ลงชื่อกันเนี่ยมีการคุยไว้เบื้องต้นไหมว่า
สมมุติรอบนี้ไม่ได้นะคะคือไม่ผ่านเข้าไปเนี่ยนะคะคำถามคือหลังจากนี้จะต้องทำอะไรอีกในในมุมของกฎหมายในมุมของรัฐธรรมนูญอีกไหมคะ โอ้ไม่ได้คุยเลยครับคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเนาะตั้งแต่วันที่เราเริ่ม
ตั้งโต๊ะครั้งแรกจนถึงวันนี้เนี่ยไม่ได้มีเวลาในการนั่งลงตั้งโต๊ะคุยกับใครเลย
ทุกคนก็ส่งรายชื่อมาส่งรายชื่อมาแล้วไปด้วยกัน
มันผ่านวันนี้ไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
คุณยิ่งชีพหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยนะคะคือมีความคิดที่จะยื่นเข้าไปใหม่
หรือว่าหรือว่ายังไงก็รอดูร่างที่เข้าไปสู่วาระ๒

ไม่มีครับไม่มีความคิดที่จะทำใหม่
แล้วมันยื่นได้อีกรอบ ไหมคะ อันนี้ มันยื่นได้อีกรอบไหมหลักหลักการยื่น ได้กี่รอบก็ได้ครับ
โดยกฎหมายแล้วยื่นได้กี่รอบก็ได้ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอ่า
ทางสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนะครับ รับทราบหลักการเหตุผลข้อเสนอ
ที่ประชาชนนำมาเสนอแล้วแล้วหลายท่านก็อภิปรายว่าเห็นด้วย
แม้ท่านจะลงมติไม่เห็นด้วยหรืออะไรก็ตามนะครับ
ถ้าท่านเห็นควรจริงว่ารัฐมนูลมันต้องถูกแก้
ท่านก็สามารถใช้ช่องทางของรัฐสภาที่ไม่ต้องรอประชาชนเสนอ
ในการแก้ไขเองได้นะครับรวมถึงถ้าหากมี
จะมีประชาชนกลุ่มอื่นลุกขึ้นมารวบรวมรายชื่อ ห้าหมื่น ชื่อแล้วเสนอเอง
ก็สามารถทำได้เราคงไม่ใช่ผู้ที่ต้องผูกขาดเป็นคนริเริ่ม
ในการทำกิจกรรมเหล่านี้ตลอดไปครับ
คุณยิ่งชีพคะมันมีประเด็นเฉพาะตัวของไอลออยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
คือบางคนก็เป็นลักษณะของการกึ่งแซวกึ่งจริง
ก็คือเรื่องของการเหมือนกับที่เข้าไปในสภา
มันกลายเป็นว่าไอลอเนี่ยโดนซักไซส์ซะเองโดนตรวจสอบซะเองเนี่ยนะคะ
คือไอลอร์จำเป็นต้องชี้แจงอะไรเพิ่มเติมกว่าที่ผ่านมาหลังจากนี้อีกไหมคะ
ไม่จำเป็นเลยครับจริงก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ
คือผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมเข้าไปในรัฐสภาครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ
เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้สองวัน อ่าไปนั่งอยู่ตรงนั้นซึ่งเป็นเก้าอี้ข้างบน
ที่ผมเข้าใจว่าปกติคณะรัฐมนตรีจะเป็นคนนั่งนะครับ
แล้วสสสวก็ลุกขึ้นมาอภิปรายชี้หน้า

ประหนึ่งว่าผมเป็นผู้ใช้อำนาจรัฐ
หรือเป็นรัฐบาลที่พวกเขามีหน้าที่ต้องตรวจสอบ
เหมือนถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ทั้งที่จริงๆเรามาเสนอร่างรัฐธรรมนูญ
ควรจะพูดคุยกันด้วยเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญว่า

หรือว่าอยากจะตำหนิติเตียนอะไรก็ตามสบายก็เต็มที่
สำคัญก็คือว่าถ้าท่านสสสวเข้าใจหลักการที่เราเสนอ
แล้วท่านไม่ได้คัดค้านในหลักการใหญ่ๆที่เป็นเรื่องสำคัญก็โอเคครับ
ขอสุดท้ายค่ะคือณตอนนี้เนี่ย
ไอลอมีคนไปยื่นดำเนินคดี
ไปยื่นตรวจสอบผ่านกลไกไหนหรืออะไร
หลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการรับเงินต่างชาติ
เรื่องของสิ่งต่างที่ไอลอทำมามีบ้างไหมคะ
มีคดีอะไรบ้างไหมออยรอตอนนี้ไม่ไม่
ไม่มีได้รับอะไรมาครับแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่า
ถ้าจะยื่นเหล่านี้มันจะมีกฎหมายหรือมันจะมีเหตุผลอะไรในการรองรับ
มีมีการพูดคุยกันไหมคะคือเมื่อวานนี้เห็นขึ้นไปสามคนนะคะ
อาจารย์จรมีคุณยิ่งชีพแล้วก็มีคุณจิรนุชเนี่ยนะคะ
คือหลังจากนี้สามท่านยังต้องทำอะไรในสภาไหมคะ
เพราะว่าล่าสุดนี้ขานครบแล้วนะ คะเหลือแค่เก็บตกนิดหน่อย ไม่ไม่ต้องแล้วครับ

จริงวันนี้ไม่ว่าจะโหวตรับหรือไม่รับเราก็หมดหน้าที่แล้วครับ
ก็เรามาแค่ชี้แจงก่อนการลงมติเท่านั้นเอง
ค่ะเรียนขอสุดท้ายค่ะ
มันมันมีความรู้สึกต่อการไม่ได้ไปสู่วาระสองวันนี้บ้างไหม
เอาเรื่องของความรู้สึกอะค่ะในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะทำงานนะคะ
ตอนที่เดินเข้าไปในรัฐสภาเนี่ยผมมีความรู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตัน
ที่ประชาชนได้ร่วมแรงร่วมใจกันเข้าชื่อและนำเอกสารลงชื่อทั้งหมดมา
รวมกันได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วและนำมาเสนอต่อสภาได้
และบรรยากาศทางสังคมข้อเรียกร้องต่างๆของกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น
ก็ทำให้สภาตัดสินใจหยิบเรื่องนี้มาพิจารณาโดยเร็ว
และเร่งเป็นญัตติด่วนที่ทำให้เราสามารถ เอาขึ้นมาพิจารณาได้เร็วมากนะครับ
วันนั้นผมรู้สึก ตื้นตันก็เท่านี้ครับผม
ส่วนการลงมติจะผลออกมาเป็นอย่างไร
นั่นเป็นอำนาจของรัฐสภาที่ทราบอยู่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ
ไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันมากมายครับ
เอาค่ะขอบคุณคุณยิ่งชีพตอนนี้ก่อนนะคะ

สวัสดีค่ะ ครับครับสวัสดีครับ